ท่านผู้ชมครับที่ฉะเชิงเซาหอพักแห่งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่หอพักนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
เดินมานะครับใส่รองเท้าแตะเหมือนกับคุยโทรศัพท์

สุดท้ายแล้วเนี่ยมาเอารถจักรยานยนต์ของเขาไปนะครับ ค่ะ
ตีห้าครึ่งเจ็ดเมษายนนะครับหอพักที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เดี๋ยวดูนะครับทุกผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เนี่ยคือจักรยานยนต์ที่เอาไปเนี่ยเนี่ย
เป็นจักรยานยนต์ที่ เขาเพิ่งซื้อมา ซื้อจากผู้ชายคนนี้นี่แหละ
เจ้าของจักรยานยนต์เนี่ยชื่อนายชัยนรงชานันโทอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าผู้ชายคนนี้มาเอารถจักรยานยนต์ผมไป
ดูแบบยาวไปเลยเพราะว่าจะมีตอนที่ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์ของเขาไปด้วย
คือตอนที่ขี่ไปเนี่ยนะฮะ แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย
นายชัยนรงค์เขาต้องไปทำงาน จักรยานยนต์หาย ค่ะ
ขายจักรยานยนต์มือสองตกลงราคาจ่ายเงินกันเรียบร้อยสิบสองมีนาคม
เจ้าของรถขี่จักรยานยนต์จากกรุงเทพมาส่งให้เขาที่หอพัก
ก็คือที่ฉะเชิงเซา นะ จนเช้าเจ็ดเมษายนจะไปทำงาน
ออกจากห้องมาลงมาเอ้าจักรยานยนต์หาย ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
จากหอจำได้ครับแฟนเขาก็จำได้บอกเอ๊ะคนนี้ที่เราซื้อจักรยานยน
แล้วเขาขี่มาส่งให้เรานี่ คือขายแล้วเนี่ยแล้วมาแอบเอากลับไปหรือยังไร
กุญจงกุญแจเนี่ยมีได้ยังไง รู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ตรงไหน ค่ะ
อะไรยังไงจอดแบบไหนยังไงนี่ฮะก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเซานะครับ
ทุกผู้ชมครับแล้วก็โทรไปหาคนที่ขายรถให้เผื่อเขาจะไม่รู้เรื่องก็ได้
อาจจะแค่หน้าคล้าย ปรากฏว่าคนที่ขายรถให้เขาเนี่ยบอกว่า มีประกันรถหายไหมครับ
ถ้ามีประกันรถหายก็ลองติดต่อดูหรือไม่ก็เอ๊ะที่หอมีกล้องไหม
ถ้ามีกล้องเนี่ยส่งมาให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวจะตามเรื่องให้
คือแบบตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ค่ะนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ยังตามอยู่นะครับรถเนี่ย
เจ้าของจักรยานยนต์นี่โอ้โหคือต้องบอกว่าคุณชัยนรงค์เนี่ยน่าเห็นใจนะฮะ
ก่อนที่คันนี้จะหายนะท่านผู้ชมคุณเขมสอน
เคยติดต่อซื้อจักรยานยนต์ทางเฟซบุ๊กมาก่อนแล้วคันหนึ่ง
โอนมัดจำไปก่อน ห้าพันห้าร้อย บาท เงียบหาย ถูกเชิดเงิน
คันนี้ติดต่อได้สำเร็จ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
คนขายขี่มาส่งให้จากกรุงเทพขี่มาส่งให้ถึงหอพักที่ฉะเชิงเศร้า
สุดท้ายมาย้อนเอาไปซะแล้ว หน้าคล้ายเขาบอกหน้าคล้าย
ถ้าคุณเป็นคนขายจักรยานยนต์คันนี้ให้กับคุณชัยนรงค

แค่คนในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยแค่หน้าคล้ายเนี่ย
คุณก็รีบไปติดต่อทางคุณชัยนรงค์หรือว่าทางสพเมืองฉะเชิงเศร้า

เพราะตำรวจก็น่าจะตามตัวได้ไม่ยากนะ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ค่อนข้างจะชัดอะใช่ครับ